มาดูพลังของโลกโซเชียลกันหน่อยค่ะ
กรณีที่เด็กชายเด็กหญิงวัยเจ็ดและแปดขวบ

แล้วทีนี้เนี่ยมีคนเขาเห็นเขาก็แชร์ข้อมูลกัน
ล่าสุดเนี่ยนะคะเจอตัวเด็กทั้งสองคนเรียบร้อยแล้วนะคะ
น้องก็อยู่ในสภาพแบบอิดโรยเลยค่ะ
แล้วคนพาไปเนี่ยหลอกน้อง ว่าเดี๋ยวจะพาไปซื้อสกูตเตอร์ ใช่

ภาพที่เขาแชร์กันเป็นผู้ชายเสื้อดำนะ
แล้วก็พาเด็กชายเจ็ดขวบเด็กหญิงแปดขวบ เดินเดินไป
ก็มีคนเห็นว่าพาเข้าไปในร้านสะดวกซื้อด้วย

ตำรวจจับตัวผู้ชายได้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งตอนที่เจอตัวทั้งเด็กชายเด็กหญิงเนี่ย

แล้วยุงกัดตามเนื้อตามตัวเต็มไปหมดเลย
ไปเจอตัวน้องที่สนามหลวงฝั่งหน้าสารหลักเมือง
แล้วก็เจอมอเตอร์ไซค์ที่คนร้ายเขาใช้ในการก่อเหตุด้วย
พ่อของน้องวัยเจ็ดขวบคือคุณพ่อวิโรธ
บอกแบบนี้ว่าสองทุ่มของเมื่อวันที่สองมกราคมเนี่ย
ลูกชายกับหลานสาวก็ตามย่าไปขายของที่ซอยสุขุมวิทห้าสิบ
ทีนี้เด็กไงก็บอกว่าย่าขอข้ามไปเล่นที่โลตัสตรงข้ามนะ
คือปกติเด็กเข้าไปเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
ทีนี้จนเที่ยงคืนแล้วเอ๊ะย่าก็เห็นว่าทำไมหลานยังไม่กลับมา

ย่าคิดว่าหลานคงกลับไปที่บ้านแล้ว
ย่าก็เลยกลับมาที่บ้านปรากฏว่าอ้าวหลานยังไม่ได้กลับมาที่บ้าน
หลานหายไปก็ตามหาสิคะ
แล้วคนก็ให้ข้อมูลบอกว่าเห็นผู้ชายคนนึงเนี่ย

ทีนี้ก็ต้องมีการประสานขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็ได้ภาพนี้มา
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยพ่อก็เลยตัดสินใจเอาภาพนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก

รวมถึงไปแจ้งความที่สอนอพระขนงด้วย

มีคนใช้เฟซบุ๊กเนี่ยติดต่อส่งภาพมา
แล้วก็ถามว่าคุณพ่อนี่ใช่ลูกชายพ่อหรือเปล่า

คือเขาบอกแบบนี้เห็นน้องอยู่ในสภาพที่แบบหิวอิดโรย
แล้วตอนนั้นก็ไม่รู้ด้วยว่าน้องโดนลักพาตัวมา

อ่านอ่านในโซเชียล
ไปดูในโซเชียลเห็นมีการโพสต์ตามหาเด็กกันอยู่
เพราะว่าจำได้นี่เด็กสองคนนี้หรือเปล่า
ทีนี้ก็เลยกลับไปตามหาเลยสิคะ
ที่เขาส่งภาพมาให้ทางเพจนะ
บอกว่าเจอน้องสองคนเนี่ยอยู่ที่ท่าเรือราชนาวีสโมสร โอ้โห

เปลี่ยนเส้นทางมายังจุดที่เกิดเหตุเลย
ตอนนั้นคุณพ่อบอกว่าตั้งใจจะไปตามหาลูกชายกับหลาน
แต่ท้ายที่สุดตำรวจก็แจ้งคุณพ่อนะ
บอกว่าพ่อตอนนี้คุมตัวคนที่รัก
พาตัวลูกกับหลานพ่อไปได้แล้วนะ

พ่อมาถึงก็คุยกับลูกชายคุยกับหลานนี่แหละค่ะ
แล้วก็ให้เด็กไปดื่มน้ำดื่มท่าอะไรเรียบร้อย

แล้วมาไกลนะคุณนะจากซอยสุขุมวิทห้าสิบ

คือตอนนี้ยังไม่ได้ข้อมูลนะคะเพราะว่าเด็กทั้งสองคนก็ตกใจ
แต่พ่อก็ดูตามร่างกายว่ามีร่องรอยการถูกทุบถูกตีอะไรไหม
ปรากฏว่ามีรอยยุงกัดนะคะ
คุณพ่อก็เชื่อว่าคนร้ายน่าจะพาลูกชายกับหลานสาว

ทีนี้ตำรวจสองพื้นที่เนี่ยกำลังสอบปากคำผู้ต้องหาคนนี้อยู่
บอกชื่อหน่อยชื่อว่านายชัยโยเจริญวัยนะคะ
แล้วก็จะส่งตัวกลับไปที่สนพระขนง
ส่วนเด็กทั้งสองคนก็จะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ด้วย
หลังจากนั้นก็จะให้พ่อแม่รับกลับไปดูแล
เดี๋ยวจะสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งรอให้น้องหายตกอกตกใจก่อน
ส่วนประวัติของคนร้ายรายนี้เขาเคยถูกจับกลุ่ม
แล้วก็เคยต้องโทษในคดียาเสพติดมาแล้วด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าจับกลุ่มตัวได้แล้วแล้วน้องก็ปลอดภัยแล้ว
หลังจากนี้เดี๋ยวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อนะคะ